คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ภูเก็ตนะคะ
เป็นเรื่องระหว่างเพื่อนบ้านที่เขาทะเลาะกันแต่เหตุการณ์เนี้ย
สาเหตุมันเริ่มมาจากมะละกอ มะละกอแบบผลเดียวอะ มะละกอ
แค่นั้นเลยแต่ทะเลาะกันเนี่ยนะ
ถ่อนไม้ถ่อนเหล็กมีดมืดอะไรมาหมดเลยนะคะ

แล้วเรียกน้องมาก่อนอ๊อฟเรียกน้องมาก่อนนี้ ถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายช่วงนี้สำคัญ
ถ่ายไว้
ตบเมียกันเนาะ คุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะคะ
ว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้เกิดจากมะละกอ

กันขนาดนี้เลยแล้วก็ในคลิปอาจจะมีหลาย

ให้ฟังว่าใครเป็นใครแต่จะมีเด็ก
ด้วยคุณผู้ชมสังเกตนะคะมีเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีม่วง
ม่วงเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวมีเด็กอยู่คนนึง
เป็นลูกชายเจ้าของบ้านครับทนเห็นพ่อแม่แบบโอ้โห
ทะเลาะกับเพื่อนบ้านไม่ไหวตะโกนเรียกแบบให้คนถ่ายคลิป
เรียกตำรวจมาระงับเหตุนะคะ บอกพี่ครับแจ้งตำรวจหน่อย
พี่ครับแจ้งตำรวจ ดูสิเด็กตัวแค่เนี้ยนี่นะคะ โอ้โห
คนโพสต์บอกว่าบ้านสองหลังเขาทะเลาะกันเรื่องมะละ
กอ บ้านที่เกิดเหตุพูดว่าอยากเอามะละกอของเพื่อนบ้านที่ปลูกไว้
แกงไตปลาหน่อยอืมเพื่อนบ้านโมโหแล้วก็บุกไปทะเลาะกัน
อย่างที่เห็นในคลิป แค่นี้ค่ะแค่นี้เลยค่ะ แค่นี้เหรอ เออ
เห็นคลิปนี้ตกใจนะคะก็เลยบอกว่าโอ้โหเรื่องแค่นี้
ทำไมไม่คุยกันดีเป็นเพื่อนบ้านกันแท้บางส่วนเห็นคลิปนี้
ไม่เชื่อ จริงอะทะเลาะกันขนาดนี้เพราะมะละกอลูกเดียวเนี่ยนะ ครับ
เราเลยตรวจสอบให้นะคะว่าตกลงแล้วมันเรื่องอะไรกันแน่
เรื่องมะละกอลูกเดียวจริงหรือเปล่า เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ เออดีครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะครับซอยจิตจำเรินตำบลวิชิตที่ภูเก็ตนะคะ
ไปคุยกับนางสุกัลยาส้มเกลี้ยงอายุสี่สิบเก้าปี
เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายอืมไปถึงบ้านเลยเนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้ตามคลิปเลยนะคะ คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็ไปดูเลย
คุณสุกรยาไปชี้ให้ดูเลยว่าเนี่ยต้นมะละกออยู่ข้างบ้านเนี่ย
แล้วก็ชี้ความเสียหายที่บ้านเห็นไหมคะ นี่ แล้ว นี่ฝาบ้าน อ่านี่ต้นมะละ
ก็ต้นมะละกอเธอบอกว่าคือตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ดินของเธอหรอก
ครับ แล้วต้นมะละกอดูสิถูกคู่กรณีฟันต้นมะละกอตายไปสามต้น
อืม ผลมะละกอที่นางสุกรยาถือ เดี๋ยวเขาจะถือให้ดูนะ
ก็ถูกมีดฟันเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมที่คุณศักดิ์สิทธิ์ถืออยู่เห็นไหมคะ
ส่วนมีด นางสุกรยาบอกว่าสปาต้าเลยนะ โอ้โหนี่นี่นี่
มีดที่ใช้เนี่ยสปาต้านะ ก็ถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
อันนี้คือสภาพความเสียหายทั้งต้นมะละกอ ผลมะละกอแล้วก็สภาพบ้าน
แต่ไอ้ต้นมะละกอเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในที่ดินเธอใช่ไหม
ได้อยู่ในที่ดินเธอเธอบอกแบบนี้เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
มาฟังเหตุการณ์จากเธอนะนางสุกรยาบอกว่าวันเกิดเหตุนะคะ
ป้าฝั่งตรงข้ามอยากจะกินมะละกอ ซึ่งปลูกอยู่ข้างบ้านเธอ อืม ครับ
เธอก็ไม่ได้คิดอะไร ก็บอกป้าไปว่า ตัดไปกินน่าจะได้มั้ง
เจ้าของสวนคงไม่ว่าอะไรเพราะว่าเขาฝากให้ดูแลอยู่
อยากกินเขาก็บอกว่าเก็บกินได้เลยแต่จู่จู่คู่กรณี
ถือมีดสปาต้าแล้วตรงดิ่งมาเลยมาตะโกนด่าเธอครับ
ด่าแบบหยาบหยาบคล้ายด่าเธอว่า มะละกอเขาเป็นคนปลูก อ่า
ไม่ให้ใครกิน แล้วก็ถือมีดไปฟันต้นมะละกอจนล้มหมดเลยค่ะ
ก็คือต้นมะละกอที่เขาปลูกของเขานั่นแหละในที่ของเขานั่นแหละ
เขาก็เลยบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะเอามีดสปาต้าจะมาฟันเธอด้วยนะ
นางสุกรยาบอกก็เลยวิ่งหนีเข้าบ้าน
เธอก็เอามีดพระออกมาสู้ด้วย สักพักอีกฝั่งหนึ่งไปเรียกพวกมา
คือมากันทั้งบ้านเลยห้าคนครับ
ลูกชายคนที่ถอดเสื้อค่ะก็มาเหมือนจะเอามีดมาฟันเธอ
เอาก้อนหินคว่างเข้าไปในบ้าน กระจกบ้านแตกเลย
ผนังบ้านก็แตก รถขายยำที่อยู่ที่บ้านนะคะ
เป็นรถขายยำที่เขาเอาไว้ทำมาหากินก็พังเสียหาย
บอกตอนนี้ทุกคนกลัวมากลูกสาวลูกชายกลัวมาก
นอนไม่หลับหวาดระแวงกันตลอด
ในคลิปจะเห็นว่าลูกชายพยายามตะโกน
ให้คนถ่ายคลิปโทรแจ้งตำรวจ
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะถามกลับไปที่คู่กรณีว่า
ถามจริงมะละกอลูกเดียวที่จะเอาไปแกงไตปลาเนี่ย
ทำไมถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกันขนาดนี้
พูดกันดีไม่ได้เหรอทำไมต้องมาลงมือขนาดนี้
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะครับ
เพราะว่าเพื่อนบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
เธอก็เลยบอกว่าเธอต้องแจ้งความ
เพราะคู่กรณีเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่
แถวนี้ไม่มีใครกล้ายุ่งด้วยค่ะ
เขาด่าเขาขู่เย็ด มาอยู่ทำความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาด่าทอเสียหายอะเขาเป็นคนอันธพาลอยู่แล้วอะก็หาเรื่องของแกไปด่าทอไปว่า คือคือมาอยู่นี่คือต้องฟังแกอะไรเงี้ยต้องยอมแกอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลัวเนอะ
จะทำยังไง ถ้าว่ายอมความแกไปวันดีคืนดีแกมา
ก็ปลาได้ทำอะไรได้ใจยังสั่นอยู่ให้ตอนให้สัมภาษณ์นี่ก็ กลัวว่าเอ๊ะมันจะมาอีกไหม คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเพื่อความเป็นธรรมนะคะ
ก็ต้องไปคุยกับบ้านตรงกันข้ามด้วยนะคะ
นางสุกรยาอ้างว่ามาขอมะละกอเอาไปทำแกงไตปลาค่ะ
แต่พอคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเรา
พยายามจะไปสอบถามพูดคุยทางครอบครัวปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ

คือเขาบอกว่าเขาก็กลัวครอบครัวของคู่กรณีเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างกลัวกันแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ อืม
คือบ้านตรงกันข้ามบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือตั้งใจจะไปช่วยเหลือทางฝั่งนางสุกรยานั่นแหละ
แต่ทำให้ครอบครัวคู่กรณีไม่พอใจ มาหาเรื่องมาต่อย
ดังนั้นนะตอนนี้ขอไม่พูดอะไรกับนักข่าว
เดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลอย่างเดียวเท่านั้น

ทางฝั่งที่บุกเข้าไปที่ว่าเพราะมะละกอลูกเดียว
ที่จะไปเอาเรื่องเขาเนี่ยคุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปคุยด้วยนะครับ
คู่กรณีของบ้านที่เขาบอกว่าถูกบุกเข้ามาแล้วบ้านเขาเสียหายเนี่ย
เขาชื่อว่าโกไข่ ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าโกไข่นะครับ ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านนะครับห่างกันไปแค่สองหลังนะฮะ
ไม่เจอโกไข่นะฮะเจอแต่ลูกชายโกไข่นะ
คือในคลิปเนี่ยเขาจะไม่ใส่เสื้อนะครับในคลิปตอนเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายบอกว่าอย่างนี้ จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันมากกว่านั้น
นางสุกรยาเนี่ย มาทำร้ายร่างกายพ่อเขาก่อน กระชากสร้อยคอจนขาดด้วย
กระชากเสื้อจนขาดด้วย แล้วมาด่าพ่อเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหากันมาแล้วเรื่องบุกรุกที่ดินเนี่ยแหละ
ก็มีปัญหากับคู่กรณีนี่แหละมันก็เลยเป็นปัญหาสะสมเรื่อยมา
จนมาถึงเรื่องมะละกอนะฮะ ปัญหาเรื่องมะละกอเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในปัญหา
คือลูกชายโกไข่บอกว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นคนเอามะละกอไปปลูกเอาไว้
คือที่ดินที่มีต้นมะละกอเนี่ยก็ไม่ใช่ที่โกไข่นะ
และไม่ใช่ที่นางสุกรยาด้วยแต่โกไข่เนี่ยเขาเอามะละกอไปปลูกเอาไว้
เจ้าของที่ดินเนี่ยก็อนุญาตให้พ่อเขาไปปลูก
แต่ถามว่าห่วงไหมก็ไม่เคยห่วงนะ
ใครจะมาเอาไปกินอะไรยังไงก็ให้ไม่เคยว่า
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยนางสุกรยาเนี่ยมาพูดจายั่วยุก่อน
มาทำร้ายพ่อเขาก่อนก็เลยบันดาลโทษะ
พ่อเลยไปเอามีดไปฟันต้นมะละกอ
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์วุ่นวายชุลมุนเกิดขึ้นตามคลิป
นางสุกรยาเนี่ยอันนี้ลูกโกไข่บอกกับเรานะ
ลูกโกไข่เขาบอกนะเขาบอกว่า
นางสุกรยาเนี่ยถ้าจะพูดเอาตรงเนี่ยนะ
ก็ไม่ค่อยมีใครชอบหรอกเพราะชอบมีปัญหากับคนอื่นไปทั่ว
เคยใช้ปืนไปข่มขู่เพื่อนบ้านมาครั้งหนึ่งแล้วด้วย
ยืนยันว่าฝั่งของเขาเนี่ยถูกกระทำก่อน
จึงต้องไปโต้กลับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นตามคลิป
ไอ้นี่บอกมึงอย่าเข้ามาขึ้นมึงขึ้นกูตัวเองอยู่บ้านบ้านด้วยนะแต่พอพ่อจะเดินเข้ามาเพิ่มมึงจะเอายังไงกูวิ่งวิ่งลงมามาผลักแล้วก็พ่อก็โมโหใช่ไหมมากระซากกระชากสร้อยคอขาดเสื้อขาดแล้วพอพ่อจะทำมันบ้างมันวิ่งหนีไปหยิบมีดพร้ามาตอนที่ผมออกไปนั่นแหละมันหยิบมีดพร้ามาจ่อหัวพ่อแล้วขึ้นแม่ขึ้นพ่อถือ
มีดพาเงื้ออย่างเงี้ยจะฟันพ่อผมผมก็เห็นอยู่อะแล้วก็ผมก็หยิบปอกดาบเล็กเล็กเนี้ย
ออกไปไปไล่เขาเขาเขาก็หนีขึ้นบ้าน หนีขึ้นบ้านแล้ว
ปากเสียแล้วคนนี้มันประสาทอะมันไม่ค่อยผมว่าไม่ค่อยเต็มนะ
ครับแล้วเจ้าที่ก็อนุญาตให้ปลูกด้วยแล้วก็เป็นคนฟันทิ้ง
ก็คือฟันเพื่อไม่ให้มันเก็บกินอะก็คือโมโหแล้วไม่เข้ากูไม่เข้าก็ได้

ไม่มีอิทธิพลครับแต่เราเกิดที่นี่โตที่นี่
ผมเกิดที่นี่เลยนะโตในนี้ตั้งแต่เล็กมาไม่เคยมีปัญหาคนข้างบ้านมีคนรู้จักทุกคนพี่
เอาปืนมาขู่บ้านหลังเนี้ยบ้านตรงข้ามอีกฝั่งเนี้ย

สรุปที่ดินที่เกิดเหตุนี้ไม่ใช่ของใครเลยนะฮะ

ตรงกันข้ามนางสุกรยาจะขอมะละกอลูกหนึ่งไปทำแกงไตปลา
แต่มะละกอนี้โกไข่เป็นคนปลูก

ซึ่งอยู่ข้างบ้านของนางสุกรยา

ทีนี้เพื่อนบ้านคนอื่นเนี่ยที่คุณศักดิ์สิทธิ์ไปถามมาเนี่ย

เขาบอกเขาก็บอกว่านางสุกรยาเนี่ยไปหาเรื่องโกไข่ก่อนนะ
มีการไปพูดจายั่วยุกระชากสร้อยคอทองคำจนขาด
พยายามจะเอามีดพระไปไล่ฟันโกไข่
มันก็เลยเกิดการโกรธแค้นเกิดขึ้น

อีกคนนึงเนี่ยก็บอกว่าที่นางสุกัลยาบอกว่าโกไข่เป็นคนมีอิทธิพล
ข่มขู่คนอื่นเนี่ยอันนี้ไม่จริง
ชาวบ้านแถวนี้ไม่เคยมีใครมีเรื่องกับโกไข่เลย
บางคนก็บอกว่าข้อมูลที่บอกว่านางสุกัลยาเคยใช้ปืนจุดสามแปดไปข่มขู่เขาเนี่ยอันนี้ก็จริง
เขามีกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ด้วยอะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะ
แต่ถ้าพี่สุกัลยาอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็บอกคุณศักดิ์สิทธิ์ได้นะฮะ
บ้านของคนที่บอกว่าเคยถูกนาง สุกัลยาข่มขู่อะไรตรงนี้นะครับ
เขาบอกว่าบ้านของเขาอยู่ห่างจากบ้านนางสุกัลยาเพียงแค่ที่ดินเปล่า กั้นเอาไว้หนึ่งห้อง
ปมปัญหาเนี่ยมันเกิดจากที่ทิ้งขยะ ที่ตั้งอยู่ที่หน้าที่ดินเปล่าริมถนน ลักษณะแบบนี้นะฮะ
มันจะมีที่ดินเปล่ากั้นอยู่ล็อกนึงนะแล้วเป็นจุดที่ทิ้งขยะนะครับ
ซึ่งมันอยู่ระหว่างบ้านของเขากับบ้านของนางสุกรยา
แต่ฝ่ายเขาเนี่ย ไม่พอใจนะเพราะว่า ทำให้ที่ดินสกปรกเข้าออกลำบากแล้วก็ขวางทาง
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันกับลูกเขยแล้วเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตถึงขั้นแจ้งความกัน
เพราะว่ากลัวว่าจะมาเอาปืนเนี่ยมายิงจนเย็นวันนั้นนางสุกรยาเนี่ยต้องเข้ามายกมือไหว้กราบขอโทษที่ใช้ปืนมาข่มขู่
แล้วเขามีหลักฐานตรงนี้ฮะเป็นกล้องวงจรปิดจากหน้ารถเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเรื่องของที่ทิ้งขยะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยสุงสิงอะไรกับครอบครัวนี้อีกนะเขาบอก เขาเขาไม่ค่อยปกตินะสำหรับพี่นะพี่ว่าพี่เขาเขาเป็นคนที่แบบ อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้เขาเพิ่งจะมาสร้างบ้านได้ไม่กี่เดือน ก็แล้วแต่ก็คิดเอาเองละกันไม่ใช่แค่เรื่องต้นมะละกอกูไข่ไม่ได้ใจจืดใจดำขนาดนั้น พี่มองจาก
ในห้องพี่ไงห้องนอนพี่มันจะตรงข้ามกับบ้านหลังสีส้มพอดีตรงหน้าต่างอะ นั่นแหละแล้วก็พอเขากระชากสร้อยก็ขายขาดหมดทีนี้
ผู้ชายนะเขาก็โมโหไงแล้วก็ไป ไปพูดแบบด่าแม่เขาอะก่อนที่จะมีปัญหากับบ้านโก้ไข่ก็มีปัญหากับ หลานเขยของพี่
ก็เรื่องใช่ใช่เคสนี้ก็เรื่องไม่เป็นเรื่องนี่แหละ
ทีนี้ค่ะข้อมูลจากเพื่อนบ้านที่เขาเล่าให้คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวฟังกลายเป็นว่ามันก็อาจจะไม่ใช่แค่มะละกอลูกเดียว
ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกันแบบด่ากันอะไรยังไงรายละเอียดหรือว่าเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านอะนะ สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ตำรวจดูแหละว่าตกลงจะยังไงเนี่ย
นางสุกรยาบอกว่าไม่ยอมความนะก็คือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยอะค่ะ
แต่ไม่ว่าจะมีปัญหากันมากน้อยขนาดไหนก็ ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ทำร้ายกันไม่ได้หรอกครับ ค่ะ